มาเถิดนะกะไรแม่มา
มาเถิดนะกะไรแม่มา

ได้เวลารับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะพ่อนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมมันยังคงสดใสเหมือนเดิม

แล้วก็ล่าสุดแกไม่คิดย้อมผมแล้วนะ
เออนะคะอย่าปล่อยให้หมามันกัด
ขาห้าของพี่ได้
คุณผู้ชมถึงหมากัดก็มีแรงวิ่งจ้ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อเอกศรีวิชัยเนี่ยนะ
เขาอยู่วงการเพราะเอกชัยศรีวิชัย

ก็รวมกันดี ก็ได้อยู่อะพระเอกชัยศรีวิชัยแกเป็นยังไงนะขวัญแกเป็นยังไง
คือพ่อเนี่ยก็อยู่วงการมาครึ่งชีวิตไงก็ยังพลิกปังเลย
แพ็คเกจโรคภัยเนี่ยมันยังมาไม่ถึง

มีเบาหวานอย่างนี้ความดันอย่างนี้ไขมันอย่างนี้

เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเน้นควบคุมอาหาร
แล้วก็ทำตัวเองให้มันดูสดใสไงดูดีขึ้น
อย่างเรื่องแต่งตัวเนี่ยขอเน้นแบบเรียบง่าย
ดูซะก่อนวันนี้มามาเสื้อขาว
คุณผู้ชมปีนี้แล้วกันก็ไม่คิดย้อมผมแล้วนะ
ปล่อยตามธรรมชาติคิดว่าสีผมดอกเราแบบนี้โอ้ย
ถ่ายรูปออกมาแล้วก็สวยดีนะส่วนเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ต้องขึ้นโชว์เกือบทุกวันร้องเพลงอย่างน้อยเนี่ยวันละยี่สิบเพลงค่ะ
แล้วก็มีซิกแพคจากน้องศรีวิชัยโชว์นะคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งต้องฟิตต้องแข็งแรงมันเหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย

ผู้หญิงผู้ชายดูง่ายลูกคนแก่เนี่ย
คนแก่ผู้ชายก็เวลาเข้าห้องน้ำดูง่าย
ถ้าถ้าฉี่เสร็จแล้วออกมายืนล้างหน้าแล้วก็ตบ

ก็ให้ดูกระเป๋าถือ ถ้ารูดถ้ารูด อ้าวทำไมฮะ
ไม่แก่มีลิปสติกแต่ถ้ารูดซิปแล้วมียาหลมหม่อง ยาดม

อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ปีนี้ไม่ย้อมผม
ปกติย้อมโหไอ้ยิ่งยงถ้าไม่ย้อม
เป็นเป็นเป็นแหมเป็นชีพระขาวแล้วเหมือนกัน

เมื่อวันซืนก็เจอพี่ยงเจอพี่ฮายเจออะไรทุกคน
ทุกคนสุขภาพดีหนังหัวดำหมดเลยทุกคนเลย

ดูแลตัวเองมากไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างนี้

ด้านไปลากพี่ยิ่งยงมาตอบด้วย
คุณผู้ชมค่ะเรื่องสีผมมันแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ
แต่ว่าไปเจอพ่อเอกชัยตัวจริงบอกเลยว่าดูดีตามวัยมากนะคะ
สงสัยสดชื่นได้แบบเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ
หกสิบแล้วหกสิบแล้วค่ะ

นี่สามสิบว่างงอกมาแล้ว

พอไปร้านทำผมก็เปลืองเงินอีกนะ
หรือเราจะปล่อยเลยตามเลยไหมแบบพ่อเอก
ไม่ได้ไฮไลท์มันจะโดดเด่นเด้นดึงมาก

ร่างกายสมัยนี้มันไปดูที่งงที่งอกไม่ได้
การร้องพงร้องเพลงร้องไปด้วยเต้นไปด้วยได้ขนาด